จากปัญหาที่เกิดขึ้นในปางช้างแม่สาหลังจากที่มีการ แข่งวินัยกรรมทางวินัยกรรมกันแล้วเนี่ย
เห็นเรื่องนี้เห็นว่าจะมียังมีปัญหาที่สอบเข้าวุ่นจะยุติยังไงครับในเรื่องนี้
เรียนชี้แจงอย่างนี้ครับในฐานะที่ดูแลบริษัทปางช้าง
และก็ดูแล เป็นที่ปรึกษาของพ่อเลี้ยงชูชาติ

จนถึงกระทั่งเสียชีวิตนะครับ
จริงๆท่านเนี่ยไม่ประสงค์ที่จะให้ลูกหลานทะเลาะกัน

ไม่ว่าจะเป็นบรรดาช้างก็ดีอสังหาริมทรัพย์ก็ดี
ทำพินัยกรรมยกให้เป็นบริษัทปางช้างแม่สาทั้งหมด
ส่วนที่เงินสดในธนาคารก็ให้แบ่งให้ทายาทคนละเท่าๆกัน
ส่วนหุ้นสำหรับผู้ที่จะเข้าไปบริหารบริษัท
ก็ก็ตกแก่ ลูกบุตรชายกับภรรยาที่จดทะเบียน
แต่ ลูกสาวคนโต และ ลูกชายคนเล็กที่มาเป็นคดีความกันที่ดังที่เป็นข่าวไป ไปแล้วนะครับ
ก็คือมีการฟ้องคดีแพ่ง และคดีอาญารวมกันทั้งหมดประมาณ สิบสาม คดี
ทีนี้หนทางแก้ปัญหา ผมจะไม่เข้าไปล่วงล่วงล่วงล้ำล่วงเลยเข้าไปใน ในเนื้อหาของคดีนะครับ
ท่านก็บอกว่าถ้ามีทางก็ให้ดูดูแลช่วยกันดูแลบริษัทปางช้างเนี่ย
ผมก็คุยกับคุณเชิดศักดิ์ซึ่งมีเป็นประธานบริษัทขณะนี้
คุณเชิดศักดิ์ก็บอกว่าขอให้คดีมันจบทุกทุกคดีก่อน
หุ้นถึงแม้คุณเชิดศักดิ์จะได้ไปก็ตามอะ
คุณยศศักดิ์ก็ไม่ได้ถือว่าเป็นของตัวเองแต่เป็นของตระกูล
แล้วเงินกำไรหากมันมีจากการประกอบการ
ก็จะเอามาแบ่งสรรปันส่วนให้กับลูกกับหลานทุกคน

มันก็จะไม่มีข้อพิพาทเกิดขึ้น
ส่วนข้อพิพาทในคดีในศาลนั้น
ผมว่า เมื่อเปิดพินัยกรรมแล้วทุกอย่างก็คงจะคลี่คลายขึ้นนะครับ
ข้อเท็จจริงมันปรากฏขึ้นในพินัยกรรม ตามเจตนารมณ์ที่ที่ผมพูดเดี๋ยวนี้
หมายว่าวันที่ยี่สิบแปดนี้ ที่เขามีการให้นำพินัยกรรมมายื่น
ก็จะต้องมีการยื่นไหม พินัยกรรมที่ ยื่น เอาผม
ผมเป็นคนยื่นศาลสั่งให้เอาต้นฉบับมาแล้ว พร้อมกับคลิปวิดีโอที่ถ่ายไว้
ทั้งภาพของผู้ทำพินัยกรรมคือพ่อเลี้ยงชูชาติ แล้วก็นายแพทย์
ที่มาเป็นผู้ตรวจร่างกายและเชิญมาเป็นพยานด้วยนะครับแล้วก็พยานอื่นอีกสองคน
ท่าน พอจะมีวิธีการใดที่ว่าจะประนีประนอมในเรื่องนี้ อ๋อผม
ผมแนะนำคุณเชิดศักดิ์ครับว่าพี่น้องกันนะครับไม่ให้ไม่ให้ทะเลาะกัน
แล้วก็พูดคุยกัน เพราะว่าต้องสร้างความเข้าใจให้ทั้งสองสองคน
พี่สาวกับน้องชายนะครับว่ามาช่วยกันบริหารงาน สนองเจตนารมณ์ของพ่อครับ
ไม่ใช่ว่าไปแบ่งว่าเป็นของใครของคนใดคนหนึ่งไม่ใช่
มันต้องเป็นของบริษัทปางช้างที่เดียวครับ
เพื่อให้บริษัทปางช้างแม่สาเนี่ยอยู่คู่เมืองเชียงใหม่ตามที่พ่อเลี้ยงสั่งไว้